ก็อย่างที่เราติดตามข่าวกันมาตลอดนะคะ
น้ำหนักเหลือสี่สิบกว่ากิโลกรัมเอง
ก็เมื่อวานนี้จ้ะเจอลูกสาวนะคะคุณอีฟพุทธิดา
ว่าตอนนี้ก้อนเนื้อมะเร็งมีขนาดเล็กลงค่ะ
หน้าตาต้อยนี่สดชื่นแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
อีฟยอมรับว่าตอนแรกที่ทราบข่าวเนี่ยคนในครอบครัวตกใจมาก
เพราะว่าที่ผ่านมาคุณพ่อไม่ได้มีพฤติกรรมเสี่ยงเลย
แต่เชื่อว่าการดูแลรักษาทางการแพทย์นะคะ
ไปถึงกำลังใจจากคู่ชีวิตคือแม่เปี๊ยกอลัญญา
รวมไปถึงหลานชายนะคะน้องมีบุญ
จะช่วยให้คุณพ่อหายวันหายคืนค่ะ
ตอนแรกก็ดูเหมือนเขาไม่ค่อยอยากพูดถึง

ไม่ต้องการให้ใครมา สงสารอะ
ตำแหน่งที่คุณพ่อเป็นเนี่ยมันหายาก
คือหมายความว่ามันจะไม่รู้เลยจนกว่าจะมีอาการ

เราไม่ได้ไม่ซีทีมันไม่เห็น
คือมามีอาการเอาคือคุณพ่อไอเป็นเลือดแล้วอะ
คุณหมอก็บอกว่าตัวก้อนเนื้อก็เล็กลง
ก็ดูไปในทิศทางที่ดีแล้วก็คุณพ่อก็ดูสดใสดี
ก็จะมีหนักบ้างหลังจากวันที่ให้คีโม

พ่อก็ยังทำให้อีฟเชื่อว่าพ่อจะหาย
ค่ะเชื่อแน่ว่าถ้าอาต้อยดูพวกเราอยู่นะคะ
เราส่งกำลังใจให้คิดถึงอาต้อยมากค่ะ

เชื่อว่ากำลังใจล้นหลามอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ